มาอีกแล้วค่ะข่าวแบบนี้โทษทันของยาเสพติดนะผู้ชายคนหนึ่งเสพยาเสพติดจนหลอนจนคลั่งค่ะ แล้วสุดท้ายไปขอเงินแม่จะไปซื้อยาเสพติดแม่ไม่มีให้อะ ไปทำร้ายร่างกายแม่นะคะ ตำรวจต้องไปบุกจับแบบนี้ค่ะ ฮะ อืม ครับ
นี่แหละค่ะคือตอนที่ไปถึงนะไม่ยอมให้ตำรวจจับง่ายนะชายคลั่งคนนี้นะคะ
หนีไปซุกตัวอยู่ในบ้านค่ะสุดท้ายก็รวบตัวได้นะคะนี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสักประมาณสองทุ่ม
เมื่อวานนี้นะคะตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษศรีตรังเข้าระงับเหตุในบ้านหลังหนึ่งที่อำเภอกันตังจังหวัดตรังนะคะ
คลั่งคนนี้แหละค่ะคุณผู้ชมที่เป็นคนทำร้ายร่างกายแม่บังเกิดกล้าวของตัวเอง
แล้วแม่อายุ เจ็ดสิบสอง ปีแล้ว ถ้าตามศักดิ์เราก็เรียกว่าคุณยายแล้วนะ นะคะ
พอทำร้ายร่างกายแม่เสร็จปุ๊บปิดประตูขังตัวเองอยู่ในบ้าน
แล้วส่งเสียงดังเอะอะโวยวายตลอดเวลา
เบื้องต้นค่ะตำรวจพยายามที่จะร้องเรียก ให้เปิดประตู
แต่ว่าผู้ชายคนนั้นไม่ยอมเปิดประตูค่ะ
เขาก็เลยตำรวจทำไงใช้ขวานงัดประตูเข้าไป
พบว่าชายคนนี้ซ่อนตัวอยู่ในห้องนอน
กางเกงขาสั้นสีดำเพียงตัวเดียวนะคะ
แล้วก็ยอมให้ตำรวจจับกลุ่มแต่โดยดีก็ต้องยอมแล้วค่ะ

ทราบชื่อผู้ชายคนนี้ชายคลั่งคนนี้นะคะ
นายพรธวัฒน์เรืองพรอายุสามสิบหกปี
แล้วคุณประวัติเนี่ยไม่ธรรมดานะ
เคยต้องคดียาเสพติดแล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมาได้เพียงเดือนเดียวเท่านั้น
เบื้องต้นนายพรธวัฒน์เนี่ยสารภาพบอกว่า
ลงมือก่อเหตุทำร้ายแม่มาแล้ว สองถึงสาม ครั้ง
เนื่องจากขอเงินไปซื้อยาเสพติดแต่แม่ไม่ให้
กระทั่งค่ำเมื่อวานนี้เกิดอาการลงแดง
เห็นภาพหลอนคลุ้มคลั่งทำร้ายแม่อีกครั้งหนึ่ง
พี่สาวก็เลยแจ้งให้ตำรวจมาจับตัวนายพรธวัฒน์คนนี้นะคะ
ตำรวจบอกว่าไป นำตัวเขาไปตรวจปัสสาวะ
ปรากฏว่า ม่วงแน่
ยังไม่ได้ม่วง ยังไม่ทันม่วงค่ะ
ไม่เพราะว่าเป็นสีม่วงแต่ว่าคือคนที่เสพยาเสพติดเยอะ

คือประสาทสมองเขามันผิดเพี้ยนไป

ใช่ค่ะถ้าม่วงเนี่ยโอ้โหแน่นะ
ถึงขั้นว่าอาจจะเกิดฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้นะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเบื้องต้นเนี่ยก็คือ
นำตัวไปที่โรงพักแล้วก็ต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

กลับไปเถอะค่ะไปอยู่ในที่ชอบที่ชอบ